จะบอกว่าเธอมีปัญหาหนักอก
แพลนนะคะที่จะไปเอาหน้าอกของเธอน่ะ

คือนัดคิวหมอที่เกาหลีแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่

เจอตัวเจ้าตัวบอกว่าเออเซ็งเหมือนกันนะคะ
ราะว่าอะไรโดนโควิด สิบเก้า ไปมันเดินทางไปไม่ได้นะคะ จนอืม

แถมบอกว่าที่อยากให้หน้าอกเล็กลงค่ะ

เขาฉุดเอา โอ้

สรุปเกาหลีก็มีโควิดเข้ามาอีก

ใช่ใหญ่เกินเนี่ยตอนนี้ก็ใหญ่เกิน

แต่เรารู้สึกว่าเราแต่งตัวโปไม่ได้เลย

ที่จะเปิดนิดนึง

ใช่เราก็กลัวว่าจะโดนฉุด

เขามีแฟนอยู่แล้วแต่อยู่ต่างประเทศ
ตอนนี้แฟนก็บินกลับมาไม่ได้นะเพราะว่าโควิดนี่แหละนะคะ